คุณผู้ชมคะหลังจากนี้ก็ต้องฟื้นฟูกันล่ะค่ะ
สำหรับพื้นที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
วันนี้ให้มีการลงทะเบียนกัน
ก็ลงทะเบียนรวมสองวันใน สามพัน กว่าคนนะคะ

จุดไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวลองมาดูค่ะ
บรรยากาศที่องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา

คักเลยค่ะวันนี้จิตอาสาเป็นพันคนนะคะ

จะต้องนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียน

ส่วนบุคคลไร้สัญชาติก็ลงทะเบียนได้นะคะ

ก็จะได้รับหมวกได้รับผ้าพันคอเช่นเดียวกัน

คืออยากจะไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
ตอบแทนคุณงามความดีของทุกคน

ช่วย สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงนะคะ
ครูประจำชั้นอนุบันสามโรงเรียนพิกุลพัฒนาศาสตร์
คุณครูจันทิมาใจสนุกก็บอกว่า

อยากจะให้น้องได้เป็นจิตอาสานี่

เดี๋ยวเขาก็จะดูว่าน้องถนัดอะไรยังไงทำอะไรได้บ้าง
พาเด็กๆมาสมัครจิตอาสา เพราะว่าที่โรงเรียนจะมีกิจกรรมอะค่ะ เกี่ยวกับการพัฒนารอบๆโรงเรียนบางทีพาเด็กไปวัด
ในวันสำคัญต่างๆ ก็ให้เด็กช่วยเก็บขยะบ้างล้าง

ที่เด็กจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเขาก็อยากมานะเห็นพี่ๆติดถ้ำก็เลยอยากมาก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวครูพามาสมัคร พอทราบไหมคะว่าแบบว่าเราทำความดีครั้งนี้เพื่อภารกิจของสิบสามคน อ๋อทราบค่ะแล้วก็ทำเพื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย

เด็กจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่าง

ให้เด็กเนี่ยรักรักครอบครัว
รักสังคมช่วยเหลือประเทศชาติ

เด็กอนุบาลเองค่ะเนี่ยก็ไปเป็นจิตอาสา
เนี่ย ต้องถาม ทำอะไรได้บ้าง

คือการ Big Cleaning Day ก็คือการทำความสะอาด
เชื่อว่าเด็กก็คงจะช่วยหยิบจับทิ้งเก็บขยะอะไรอย่างนี้ได้ไง

คิด

ด้านนางแสงทิพย์คำแก้วนางสาวแสงคำเจริญ
ไร้สัญชาติที่เขามาร่วมลงทะเบียนเป็นจิตอาสานะคะ
เขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนไทย

ได้เห็นน้ำใจของชาวโลกที่หลั่งไหลมาช่วย
ดีใจอยากจะช่วยทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะบริเวณโดยรอบก็ยังมีโรงครัวพระราชทาน

ก็ไปแจกจ่ายอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ที่ยังปฏิบัติงานอยู่นะคะ
ทำให้อบตโป่งผาเนี่ยนะมีแต่รอยยิ้มอะมีแต่น้ำใจอะนะคะ ก็อยากมาค่ะ อยากให้ช่วยทุกอย่างอะถ้าช่วยได้นะคะมา
จากก๋วยเตี๋ยวอะไรทำหมูปิ้งหมูทอดหมูปิ้งข้าวเหนียวตื่นเช้าเช้าตีสามตีสี่ก็ตื่นแล้วมาแล้วค่ะ
โกจิตอาสาทุกคนหน่วยซิลอะไรไม่ได้กินข้าวแล้วก็โห
ในที่อะไร ทหารแบบนี้ไปขึ้นลอยแบบนี้ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวไปส่งที่อบตมั่งผงผา
อยู่เมืองไทยมานานค่ะอยากอยากช่วยค่ะ ใจใจอยากช่วย
อ่าทีนี้มาดู ใช่ค่ะมันมีรายละเอียดนะคะ ต้องเดินด้วยท้องด้วย
สำหรับจุดในการทำความสะอาดในวันพรุ่งนี้มีห้าจุดนะคะ
ก็คือที่ตั้งศูนย์อำนวยการร่วม
จุดที่สื่อมวลชนปักหลักรายงานข่าวในช่วงแรก

จุดที่สองผาหมีนะคะคือจุดที่คนเขาไปช่วยเบี่ยงทางน้ำค่ะ

ถ้ำทรายทองเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวก็มีท่อสูบน้ำซิ่งไปตั้งจุดสูบน้ำ
ก็พื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะต้องฟื้นฟูเพิ่มเติม
กิวคอนางจุดตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาขึ้นไปเบี่ยงทางน้ำเหมือนกัน

ก็ต้องทำให้กลับเข้าสู่วิถีธรรมชาติเหมือนเดิม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีวัดต่าง
รอบวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
วัดต่างเหล่านี้เป็นจุดพักแรมของเจ้าหน้าที่
กิจกรรมเริ่มเก้าโมงเช้าจนถึงช่วงเย็นนะคะ
พิธีเปิดเจ็ดโมงครึ่งทำความสะอาดกันสองวัน
พรุ่งนี้มารืนนี้ก็คือเสาร์อาทิตย์นะคะ
วันเนี่ยจิตอาสาสมัครเกือบ สามพัน คนนะคุณภาคภูมิ สามพัน

เรื่องต้นเป็นลักษณะของการทำความสะอาดก่อน
แต่ว่าฟื้นฟูในลักษณะแบบระยะยาวปรับภูมิทัศน์อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะเป็นหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็จะฟื้นฟูต่อคาดว่านี้ใช้เวลาสามเดือน
ก็จะให้กลับมาสวยงามอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ
ส่วนวันจันทร์ก็จะมีพิธีบวงสวงขอขมาที่ถ้ำหลวงขุนน้ำ นางนอนด้วยค่ะ อืม
ก็จะเน้นพื้นที่นอกถ้ำและบริเวณโดยรอบถ้ำ
ส่วนพื้นที่ในถ้ำหลวงเนี่ยรอน้ำลดก่อน
อุปกรณ์อุปกรณ์ที่อยู่ด้านในเนี่ยเดี๋ยวน้ำลดแล้วค่อยมาว่ากันในการเก็บคืนออกมา
ถูกต้องแล้วก็อุปกรณ์ต่างก็ต้องส่งคืนหน่วยงานที่เขาบริจาค
ที่เขาช่วยเหลือกันมาหลายร้อยหน่วยงาน
ที่เขาให้อุปกรณ์ต่างมาในครั้งนี้นะคะ